คุณผู้ชมคะเรื่องของเทพบุตรโซโลยังมีให้ตามกันต่อนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจออกมาแถลง
เปิดเผยโฉมหน้าเทพบุตรโซโลหรือว่าเทพโซโล

เทพบุตรโซโลก็คือเป็นชื่อที่เขาใช้ในเฟซบุ๊ก
กลุ่มวัยรุ่นที่เบี้ยวเงินเรื่องของยาเสพติด
จริงแล้วก็เป็นแก๊งเดียวกันกับแก๊งหมั่นทุกเม็ด
แล้วก็นายปัณวิทย์เนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊ง

เป็นหัวหน้าแก๊งในระดับสั่งการ
ทีนี้ขนาดตำรวจบอกว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะเครือข่ายเป็นคนนี้คนนี้คนนี้ออกหมายจับแล้วนะ
เตรียมจะออกหมายจับแล้วก็จับกลุ่มมาดำเนินคดีไม่วายวันนี้คุณผู้ชม
แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยคือป่าเทพที่เขาเรียกเรียกกันเขาบอกว่าเขาจะออกมาชี้แจง
เรื่องการตายของเรสบ้านตูมเรสบ้านตูมเนี่ยถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
ที่สนามกีฬาหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นนะคะเขาบอกว่าเขาจะมาชี้แจงเรื่องนี้
ทำเกินกว่าเหตุผมแค่สั่งให้สั่งสอนเฉย
ผมมีทีมงานของผมเองไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับแก๊งไหน

ถ้าไม่เชื่อเอาคลิปเสียงผมไปให้อาร์ตหน้าไลน์ฟัง
แล้วจะรู้ว่าผมตัวจริงตัวปลอม

ผม เทพบุตร โซโลนะครับ
หรือที่ทุกคนเรียกผมว่าป่าเทพเนาะ
ผมจะออกมาชี้แจงเรื่องข่าวการตาย
ของน้องเลสบ้านตูมนะครับนะ ว่าน้องเขาอะ ได้มาสมัครทำงานขายยา
กับผมนะ แล้วก็ค้างค่ายาผมติดหนี้ค่ายาผมไม่จ่ายเนาะ ผมก็ให้โอกาสแก้ตัวไปหลายครั้งหลายรอบแล้วอ่า แต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิม
ยาผมเหมือนเดิม ผมก็เลย โพสต์เพื่อให้คนช่วยติดตาม ไอ้ ตามหนี้ค่ายา
ติดตามนี่ผมอะนะ อ่าผมแค่สั่งไปกระทืบสั่งสอนน้องเขาเฉยๆอ่าแต่อาร์ตหน้าลายเนี่ยทำพลาด
ทำเกินกว่าเหตุเนาะ เออ ผมไม่เคยไปสั่งฆ่าใครเลยเนาะ
แค่สั่งกระทืบสั่งสอนเฉยๆนะ อ่าแล้วผมก็อยากจะขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะ
ว่าผมอะมีทีมงานของผมเองผมตั้งทีมงานของผมขึ้นมาเองเนาะ
ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับแก๊งไหนเลยเนาะอย่าไปเอาเหมารวมถ้าไม่เชื่อ
เอาคลิปเสียงผมเนี่ยไปให้อาร์ตหน้าไลน์ฟังนะ
เราจะรู้ว่าผมอะตัวจริงหรือตัวปลอมนะครับนะ
มาบอกอย่างนี้อาร์ตหน้าลายก็คือนายอัธพลชัยสอนถูกตำรวจจับไปแล้วนะคะ
เขาอ้างว่าอาร์ตหน้าลายทำเกินกว่าเหตุ
อันด้านไลน์ก็คือหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหาที่ไปทำร้ายเรสบ้านตูมเสียชีวิต
คือถ้าฟังจากในเนี่ยที่ออกมาเนี่ยคุมหัวคุมหน้าปิดบังหมดเนี่ย
คือหนึ่งเพื่อจะปฏิเสธว่าเทพบุตรโซโลไม่ใช่นายปัณวิทย์ปฐุมที่ตำรวจแถลง
แล้วก็จะบอกว่าเขามีแก๊งของเขาเองไม่ได้ไปเกี่ยวกับแก๊งอื่น

แล้วเขาก็ไม่เคยสั่งให้ไปฆ่าใครด้วย
สำหรับเครือข่ายที่เขาได้ใช้ไปทำงาน

ไม่เชื่อเอาคลิปเสียงไปให้อาร์ตหน้าไลน์ดูอะไรอย่างนี้
คือดูแล้วมัน
มันใช่หรือเปล่าไม่รู้นะเอาจริง
มันไม่รู้ว่าจะใช่ป่าเทพหรือเทพโซโลอะไรที่
นี่มันจะคือหัวหน้าแก๊งยาเสพติดที่แบบโอ้โหตำรวจบอก
มีเงินหมุนเวียนเป็นร้อยล้านพันล้านอะไรอย่างนี้
มันจะออกมาสภาพอย่างนี้เหรอ

คืออย่างนี้คือตำรวจก็บอกว่าตรวจสอบอยู่นะว่าคลิปนี้เป็นเทพบุตรโซโลจริงหรือเปล่า
พลตำรวจรีพรชัยเจริญวงรองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะ
ว่าคลิปนี้ใช่เทพบุตรโซโลจริงหรือเปล่า
หรือเป็นคนที่เขาถูกจ้าง อืม ให้มาพูดแทนแทนตัวจริงอะครับ
เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าผู้ชายคนนี้ พฤติกรรมขัดแย้งกับที่ผ่านมา
ตำรวจบอกว่าดูจากพยานหลักฐานในการดำเนินคดี
สำหรับคลิปต่างที่มีการมาโพสต์ในโลกออนไลน์ถือว่าเป็นหลักฐานทางคดีได้ไหมได้บ้าง
แต่มันไม่ได้หนักแน่นมากไงคือต้องดูหลักฐานด้านอื่นด้วยในการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
ทีนี้ตำรวจเขาเลยบอกว่าการติดตามจับกลุ่มเทพบุตรโซโลรวมถึงกลุ่มมันทุกเม็ด
ได้มีการประสานกับทางประเทศเพื่อนบ้านให้ช่วยติดตามจับกลุ่มตัวแล้วนะคะ
เพราะว่า คือตำรวจเนี่ยบอกว่าถ้าจะดูจากพฤติกรรมของเทพบุตรโซโลเนี่ย
ในการจ้างเครือข่ายอะไรต่างนานาเนี่ยคือเปิดเผยตลอด
เปิดเผยเฟซบุ๊กมีการประกาศแบบผ่านโซเชียลโดยที่ไม่เคยปิดบังอะไรเลย
เฟซบุ๊กอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในเฟซบุ๊ก
ที่ตำรวจบอกว่าเป็นเครือข่ายของมันทุกเม็ด

ตัวนายคนนี้ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
โอ้โหมันมันปิดบัง
ดูแบบตั้งใจปิดมากอะใช่ไหม
หรือไม่ก็ ถูกจ้างไหม

ไม่ก็เทพบุตรโซโลก็อาจจะแบบเมายาบ้า

คือเมายาบ้าเองแล้วก็อัดคลิปเอง
เหรอขนาดนั้นเหรอ?

แต่ก็ต้องขยายผลนะคุณผู้ชมค่ะ

ตำรวจเขาก็รู้แล้วว่าเครือข่ายเขาเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
เฟซบุ๊คเทพบุโซโลก็ปิดไปแล้วนะคะ
เขาก็ใช้เฟซบุ๊คอื่นที่อยู่ในเครือข่ายเขามีหลายเฟส

มีแอดมินสี่คนที่เล่าไปเมื่อวาน
หนึ่งในนั้นก็คือนายปรณวิทย์คนนี้เป็นหัวหน้าแก๊งอะนะคะ
แล้วก็พอตรวจสอบความเชื่อมโยงของแต่ละเฟซบุ๊กอะค่ะ
เขามีหลายเฟสอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป
มีอีกกว่ายี่สิบเฟสค่ะ

มันทุกเม็ดน่ะถูกจับไปแล้วประมาณสามสิบคน
ยังเหลืออยู่เก้าคนอยู่ระหว่างหลบหนี
แล้วก็ในจำนวนนี้มีคนมาเปิดเฟซบุ๊กใช้ชื่อเทพบุตรโซโล
แทนมันทุกเม็ดไงคะ
นี่เป็นที่มาของเฟซบุ๊คเทพบุตรโซโล
ก็คือบางส่วนของมันทุกเม็ดที่ยังหนีอยู่ยังไม่ถูกจับ
เขาก็มาเปิดเฟซบุ๊คใช้ชื่อว่าเทพบุตรโซโล
ตอนนี้บัญชีเทพบุตรโซโลหรือเทพโซโล
มีการเคลื่อนไหวอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
เขาผลัดเปลี่ยนการบริหารบัญชี
เครือข่ายค้ายาเสพติดในแต่ละภาคทั่วประเทศ
เขากบดานกันมาเป็นปีอะค่ะปีสองปี
แต่ปิดบัญชีไปแล้วนะตั้งแต่เป็นข่าวแล้วก็ใช้บัญชีอื่นนะคะ
แต่ว่าตำรวจเขาบอกว่าเขาตรวจสอบเส้นทางการเงินนะคะ
สำหรับผู้ต้องหาเครือข่ายนี้มีบัญชีธนาคารนับสิบบัญชีที่ใช้งานอยู่
มีเงินหมุนเวียนบางบัญชีสูงกว่าสามร้อยล้านบาท

คาดว่านับตั้งแต่ที่เริ่มเคลื่อนไหวปี สองพันห้า
จนถึงปัจจุบันนี้นะคะมีการค้ายาเสพติดไปกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท

สำหรับนายปัณวิทย์ซึ่งก็คือเทพบุตรโซโลเนี่ยนะคะที่ตำรวจออกมายืนยันเนี่ย
มีข้อมูลว่ามีความคุ้นเคยกับนายวีระหมื่นจดา
นายวีระคนนี้เป็นนักค้ายาเสพติดรายสำคัญ
เพราะเป็นลูกเขยของพันเอกจลอโบ
เป็นผู้นำกองกำลังว้าแดง
ได้ฉายาว่าราชายาเสพติดคนใหม่ต่อจากขุนสาร

ก็มีความเป็นไปได้ว่านายปรณวิทย์จะหลบหนีไปอยู่ด้วย
ทางตำรวจปราบปรามยาเสพติดก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็เคยบุกบ้านพักหลายแห่งของนายวีระนะคะ
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่สิบสี่จุด
ยึดทรัพย์ของนายวีระคนนี้เป็นร้อยล้านนะคะคุณผู้ชม
ส่วนนายปัณวิทย์ใช้งานเฟซบุ๊คที่บ้านของนายวีระด้วยนะคะ
ตำรวจเขาตรวจสอบได้ในบ้านหลังนี้
มีการใช้เฟซบุ๊กเปิดเฟซบุ๊กในคอมพิวเตอร์
ก็คือเป็นแบบนายปรณวิทย์เทพบุตรโซโลไปใช้ในบ้านหลังนี้ด้วย

เดี๋ยวนี้พวกแก๊งค้ายามันก็ใช้วิธีการต่าง
ตามยุคสมัยแห่งโลกออนไลน์ใช่ไหม

แล้วมันไม่ได้มีแค่เฟซบุ๊กไงใช่ไหม
ออนไลน์ในยุคปัจจุบันที่มันจะติดต่อสื่อสารเป็นเครือข่าย

การจะแชทจะเป็นกลุ่มเป็นอะไรแบบโอ้โหมันได้หลายช่องทาง
แต่ตำรวจเขาก็บอกว่าไม่ใช่ว่าเห็นการโพสต์ในเฟซบุ๊ก ครับ

คือบางทีหลักฐานมันต้องใช้อย่างอื่นหลายอย่างประกอบกัน
หลักฐานในโลกออนไลน์ก็แค่บางส่วนเท่านั้น

มีเสียงมีหน้าอะไรชัดเจนเหมือนกับโทรศัพท์โทรศัพท์